ข่าวด้านหลังของเรานี่ดูสิเก่งซิ่งมาพุ่งตกห้วย
คิดดูสิสภาพรถเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ
เขาตามหาตัวคนขับกันเขาหากันไม่เจอ
วันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยมันคืองงไง
ใช่ว่าคนขับหายไปไหน
แล้วคนขับเป็นผู้หญิงดูสภาพรถแบบนี้คุณผู้ชม
ครึ่งคันแล้ว ใช่ตอนเจอตอนแรกเนี่ยนะ
คือไปถึงเนี่ยสภาพรถมันก็เสียหายกระจกข้างหน้าก็ร้าวแตกแบบนี้ค่ะ
แล้วถามว่าอ้าวแล้วคนขับรถล่ะ ไม่มี เออ
ไม่บาดเจ็บไม่อะไรไม่อยู่แถวนั้น
นี่พยายามพยายามหาตรงน้ำแถวนั้นด้วยนะกลัว
กลัวว่าแบบจะจมน้ำเสียชีวิตออกมาจากรถ
แล้วเหมือนกับเป็นอะไรหรือเปล่าว่ายน้ำไม่เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ

ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเย็นของเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนแรกตำรวจที่สพเถินที่ลำปางเขาได้รับแจ้ง
อยู่ตรงอำเภอเถินทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะ
สภาพรถเก๋งมันก็มีรอยยุบรอบคันกระจกเปิดไว้สามบาน

ทีนี้ในรถเจอทรัพย์สินอะไรบ้าง
เจอทั้งมือถือเจอกระเป๋าเจอของที่อยู่ในรถ
แล้วก็เจอบัตรประชาชนทีนี้แหละเลยรู้ไงว่าคนขับรถเนี่ย
ก็คงจะเป็นนางพิษศินีภูพันธ์วิวัฒน์อายุห้าสิบปีค่ะ
นี่ภาพซ้ายเนี่ยคือตัวคนขับรถนะ
แล้วเสร็จแล้วพอได้ข้อมูลตรงนี้มานะ
ทางเจ้าหน้าที่พยายามติดต่อกับญาติ
แล้วก็ติดต่อไปที่ลูกสาวของนางพิษณีได้
ลูกบอกแบบนี้แม่หนูอะขับรถคันนี้เนี่ยแหละค่ะออกมาจากกรุงเทพเอ่อ
ออกมาจากเชียงใหม่จะไปกรุงเทพ ครับ
ทีนี้แม่หนูมาตั้งแต่วันที่สิบเก้านะ
แล้วแปลว่าอะไรอะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเอ๊ะหายไปไหน
หายไปอยู่ไหนอะหลายวัน หาก็

ตัดภาพให้คุณผู้ชมดูที่โรงพักหน่อย
เพราะว่าจู่มีผู้หญิงคนนี้

ใช่ ผู้หญิงคนนี้นี่แหละคือคุณพิษินีเนี่ยมาที่โรงพักมาแสดงตัว ใช่ไหม
แล้วมาพร้อมกับพลเมืองดี
คือจริงพี่เขามาเนี่ยคือพี่เขาร้องไห้นะ
แล้วยิ่งพอตอนเจอลูกสาวโอ้โห
กอดลูกแล้วก็ร้องไห้เนี่ยแบบนี้ขอดูหน่อยค่ะ อืม อ๋อ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เอา ต้องเอา เชิญเชิญเดี๋ยวประสานทางหมอหมอมา มาดู เอาไหมครับ นั่งนั่งนั่งครับ นั่งนั่งไม่

คือพอเธอมาถึงที่โรงพักแล้วก็ให้ดูไหน

ตัวหน่อยซิก็มีรอยขีดขวนเล็กน้อยนะคะ
ทีนี้ตัวของพี่พิษินีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
พี่ขับรถแอคคอร์ดคันนี้จะเข้ากรุงเทพ
แต่พอมาถึงตรงจุดที่เกิดเหตุในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ย

พอพี่หลับในรถพี่มันก็พุ่งตกลงไปในลำห้วยแบบนี้
แล้วพี่มารู้สึกตัวคือรถมันอยู่ในน้ำแล้วนะ
ตอนนั้นน่ะน้ำไหลเข้ารถมาแล้ว
พอพี่รู้สึกตัวสิ่งที่พี่ทำอย่างแรกคือกดกระจกลงก่อน

แล้วรีบพยายามเปิดประตูรถ
แล้วอย่างหนึ่งพอมาอยู่ที่พอมาลงมาในห้วยแล้ว
ก็เลยถามพี่แล้วพี่ว่ายน้ำอะไรยังไง
บอกโอ้โหมันโชคดีน้ำในลำห้วยไม่ได้ลึกมาก
ประมาณสักไม้บรรทัศน์หนึ่งเองคุณผู้ชม สามสิบสี่สิบ เซนนะคะ
ทีนี้พี่แกก็เลยลุยน้ำออกมาได้
พอขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยไม่กล้า
ไม่กล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
อุ้ยรถที่ผ่านไปผ่านมามีแต่รถสิบล้อ

พี่บอกว่าไงรู้ไหมไม่รู้จะทำยังไง
ตัดสินใจเดินเข้าป่าไปเรื่อยแล้วมันก็มืดด้วยนะคะ
เจอบ้านคนแต่หมาก็เห่าดังมากเหมือนกัน
ทีนี้กลายเป็นว่าพี่แกหลง
หลงอยู่ในป่านั้นหาทางออกไม่เจอ
แล้วไปอยู่ยังไงอะกลางค่ำกลางคืน พี่เอาชีวิตรอดได้ยังไงกินอะไร บอกว่าพี่ก็ต้องดื่มน้ำในห้วยเนี่ยแหละประทังชีวิตเอาแล้วจน โอ้โห
พี่มาเจอพี่พลเมืองดีพี่พลเมืองดีเนี่ยนะคะ

ทีนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่สวนป่าแม่พริกแม่เสรียง

ทีนี้พอพี่พิษินีเจอรู้สึกว่าหนึ่งแหละเป็นผู้หญิง
รู้สึกว่าสองแหละหน้าตาพี่เขาดูน่าจะเป็นคนดีล่ะ

อีกอย่างหนึ่งนะนะตัวพลเมืองดีพี่สุภาพรเสื้อเหลืองคนนี้
บอกว่าอุ๊ยเพิ่งเห็นข่าวด้วย
ว่าลูกของคุณตามหาอยู่นะ
พี่พลเมืองดีก็เลยพาพี่พิษินีเนี่ย
มาส่งที่โรงพักลองฟังพี่พิษินีหน่อยนะคะ
รู้ตั้งแต่ตอนที่แบบกระแทกเลยอะค่ะ ตื่นตั้งแต่ตอนกระแทกเลยอะค่ะ
ตกใจค่ะเห็นน้ำเข้ารถนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงก็เลยรีบแบบ ออกก่อนเลยค่ะ
ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรติดตัวเลย
มีแต่ที่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เสื้อคุมตัวเดียว

คุณผู้ชมฟังข่าวกับเรามาจนถึงตอนนี้
บางคนก็อาจจะมีคำถามว่ามันแค่นั้นจริงใช่ไหม

ใช่ไหมไม่ได้มีเรื่องอะไรมากไปกว่านี้ใช่ไหม

แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยเอาตัวของนางพิษินีเนี่ย
ไปโรงพยาบาลก่อนไปตรวจเช็คร่างกาย
แล้วมีจังหวะที่พี่เขาก็ชูสองนิ้วนะสู้ตายให้กับนักข่าว

นี่ตอนขึ้นไปแล้วแล้วนักข่าวก็ถามด้วย
บอกพี่ถามจริงเถอะพี่มีพวกเครื่องลางของขลังอะไรไหม

ใช่หยิบเป็นเหรียญเหรียญพระพิคเนธค่ะ
ว่าอันนี้มันคุ้มครองให้พี่รอดตายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้

คือก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างที่พี่เขาบอกจริงหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องขับรถทางไกลแล้วรู้สึกว่าค่ะ
เพลียจอดนอนดีกว่าฮะใช่